ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
อย่าลงไฟแดง

ภาวนาเหี่ยวยน
จะพาไปรดน้ำมนต์
ล้างข่าวเป็นดาวบ้านนา

เพลงนี้นะฮะก็เป็นเพลงเก่งของคุณรำพันธ์นะครับ

เป็นสมัยตอนทำก่อสร้าง

ชุดสมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองที่จะออกวันนั้นน่ะ

ผมทำงานก่อสร้างอยู่ตอนนั้นวันละห้าสิบบาท
จ้องว่ายิ่งยงจะออกวันไหน
พอเขาบอกว่าวางแผงวันนี้

ไปซื้อมาฟังเป็นคนแรกในวันนั้น

ที่ดีมาสู่ครอบครัวของคุณรำพันธ์นะครับ

มีโอกาสน่าจะให้ถึงแสนบาทนะครับ

เงินพาลูกไปเที่ยวด้วยมีเงินเก็บด้วยนะครับ ลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกัน
มาครับ สำหรับเพลงที่สี่ครับเพลงนี้มูลค่า หกหมื่น บาท
คุณรำพันธ์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทคุณรพันธ์ร้อง

ร้อง
ได้ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะแบบที่เพิ่งเปิดมาอาจตกใจว่าเอ๊ะนี่ร้านแตกอีกแล้วหรือ ยังฮะยัง

แต่ว่าเราก็ดีใจเพราะว่าเรื่องนี้ก็ยิ่งใหญ่พอๆกับร้านแตกเลยเพราะว่าทำได้ตามเป้า
แล้วเงินก้อนนี้สำคัญกับครอบครัวของพี่เขาจริงๆ

เพลงที่เปิดตัวสร้างชื่อให้กับเขานะครับสมศรีหนึ่ง

ความรู้สึกอันนี้มันยิ่งกว่าเพลงที่แล้วเข้าไปอีก
ทำงานวันละสามร้อยเนี่ยต้องทำแบบไม่กินไม่ใช้เลยนะฮะ
เดือนก็จะได้เก็บได้หกหมื่นนี่คือไม่กินไม่ใช้ด้วย
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ต้องกินต้องใช้
เพลงหน้าพี่รำพันธ์แปดหมื่น เกินกว่าที่พี่ฝันไปอีก
คือตอนแรกตั้งไว้ว่าหกหมื่นก็เกินกว่าฝันแล้วอันนี้ฝันซ้อนฝันอีกแปดหมื่นเพลงหน้า
อีกหนึ่งแผ่นป้ายที่ยังไม่ได้ใช้และในหนึ่งแผ่นป้ายนั้นยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลย
วันนี้ก็เสพความสุขและความอิ่มเอมกับความสำเร็จที่ทำไปได้ตามเป้า
แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมที่รัก

วันนี้คุณรำพันธ์นะครับก็ได้ทำให้เห็นว่า
พ่อนะครับก็เปรียบเสมือนรากแก้วของต้นไม้หรือว่าครอบครัวนะครับ
เจริญเติบโตและมั่นคงถ้า พ่อแข็งแรง
พ่อเป็นคนที่ที่มีเหตุผลเป็นคนที่ลูกเมียพึ่งได้นะครับ
ครอบครัวนั้นหรือต้นไม้ต้นนั้นมันก็จะเจริญงอกงามแข็งแรงไปต่อไปได้
คือถ้ารากมันไม่แข็งแรงแล้วต้นไม้มันก็คงจะโตไม่ได้ ครับ
ก็เหมือนกับน้องทั้งสองคนนี้นะครับที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
เหมือนกับคุณลำพันธ์เพราะคุณลำพันธ์เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขา
เราก็มาเอาใจช่วยคุณรำพันธ์นะครับผู้ชายดีคนนี้กันต่อไป
ครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตขวัญใจคนรากยา
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โชคดีครับ
ตอนแรกญาติญาติบอกว่า
ไม่มีพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงเข้าด้วยกันได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
มีแต่คนเขาว่าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะ

ที่มันรุมราวเราสมมุติคิดในด้านร้าย
คิดว่าลูกสองคนจะอยู่กับพ่อคนนี้ได้ไหม
เขาก็บอกว่าคืนจะเป็นอะไรไป เขาก็จะอยู่กับลูกตลอดไป
ขอบใจนะเวลาที่ผ่านมา ที่ทำให้พี่เป็นคนดี
นั่นแหละรู้ไหมที่ทำให้พี่เป็นคนดีทุกวันนี้
อืม